อันนี้ก็ต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมค่ะ
สี่ชายชะกันค่ะไปที่ลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง
แล้วเข้าไปยึดรถเก๋งของผู้ชายคนหนึ่ง
โดยบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่มาจากไฟแนนซ์ค่ะ
ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะว่าผมไม่ให้รถ

แต่คนพวกนี้แต่คนพวกนี้อยู่ๆก็ออกมาถึง

มันก็อยู่ผมออกมามันก็เปิดประตูรถแล้ว
ไม่ถึงไม่รู้มันเปิดได้ยังไง
นี่นะครับผู้ร่วมคดีผู้ร่วมแก๊งนี้ด้วย
ไม่ต้องครับผมเห็นชัดเห็นหน้าผมชัดๆเลยครับ
แล้วก็หน้าคุณด้วย ไม่ต้องปิดหน้าครับอ่า
อย่ามาจับ นี่ครับ
นี่ครับ ชื่ออะไรก็ไม่มีนะครับไม่บอกชื่อไม่แจ้งชื่อ

นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่ทางเจ้าของรถคันนี้เนี่ยคันสีขาวที่จอดอยู่ตรงนั้น
เขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วบอกว่าผู้ชายสี่คนที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ย
พยายามจะมายึดเอารถเขาแล้วอ้างตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
เพราะรถคันนี้เนี่ยค้างค่างวดรถเนี่ยหกงวด สองแสนบาท
เจ้าตัวเองเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถคือคุณกุลวิทย์อายุสามสิบสองปี
ก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุยกันก่อน
บอกให้แสดงเอกสารอะไรใดก็ไม่มี
แล้วที่สำคัญพยายามจะเข้าไปภายในรถของเขา
เขาก็เลยไม่ยอมนะคะโตเถียงกันต่างฝ่ายก็ต่างถ่ายคลิป
เขาถ่ายอีกฝั่งนึงก็ถ่ายคลิปเหมือนกัน
ยื้อยุดกันจนกระทั่งเขาบอกว่าเสื้อเขาเองก็หลุด
แล้วเหมือนกับตัวเขาเองก็บาดเจ็บด้วย
แล้วสี่คนเนี่ยพยายามจะมาล้วงเอากุญแจออกจากกระเป๋ารถเขาเอาไว้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะคุณผู้ชม
คุณกลวิทย์เนี่ยบอกนะคะว่ากลุ่มชายชะกันเหล่านี้นะคะ
ไม่มีหลักฐานใดมาแสดงในการบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากไฟแนนซ์
ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับมีการต่อสู้กันยื้อยุดกัน
กดหน้าอกด้วยศอกแล้วก็ถูกเอากุญแจไป
ต่อมากลุ่มคนเหล่านี้อ้างว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปตกลงกันก็แล้วกัน
จะให้เวลาอีกหนึ่งเดือนครึ่งในการผ่อนผันชำระ
ก็เลยบอกเขาว่าให้เขาขึ้นรถไปเดี๋ยวจะพาไปที่โกดังเก็บรถ
กลายเป็นว่าพอไปถึงตรงโกดังที่เป็นการเก็บเป็นโกดังที่เก็บรถเยอะมาก
ตำบลศรีสุนทรคุณผู้ชมเขาถูกบังคับให้ลงลายมือชื่อ
ในการส่งมอบรถคืนโดยไม่เต็มใจเจ้าตัวยอมรับค้าค่างวดจริงๆนะ
งวดประมาณสักหกหมื่นกว่าบาทเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดี
มีปัญหาทางการเงินแต่ก็ยินยอมทำตามเงื่อนไขของบริษัทไฟแนนซ์ทุกอย่าง
ในการกระทำของชายสี่คนนี้เจ้าตัวมองว่ามันเกินกว่าเหตุ
เป็นการใช้ความรุนแรงและบังคับขู่เข็นค่ะ อ่า อืม
ล่าสุดผู้เสียหายไปให้ปากคำแล้วก็จะเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ค่ะ
ที่สพถลางแล้วนะคะตำรวจบอกเดี๋ยวจะเรียกกลุ่มชายชะกันทั้งสี่